ขึ้นชื่อว่าอุบัติเหตุมันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลานะ
ทางที่ดีที่สุดก็คือต้องอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันเสี่ยงอันตรายด้วยนะครับ
ทีนี้มันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับกลุ่มจักรยานยนต์กลุ่มหนึ่งนะฮะ
เมื่อช่วงตีสี่เมื่อวานนี้เขาก็จอดรถกันอยู่ที่ริมถนน
เพื่อจะรอรวมกลุ่มกันจะไปทริปทำบุญช่วงปีใหม่ ค่ะ
กำลังรอรอกันอยู่เนี่ยอยู่ดีดีรถกระบะคันหนึ่งโอ้โห

เลยฮะเดี๋ยวดูคลิปก่อนนะครับแล้วมันมีเรื่องราวตามมาอีกนะครับ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับเราตามเจอหลายคนด้วยวันนี้นะครับ

ยกยกยกก่อนยกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกรถพยาบาลเลย
นี่
เลขศูนย์เลยหัวเลขศูนย์เลยเร็วเร็วเร็วเร็ว
เป็นไรเปล่า เอาเอาเอาผ้าทับ
เร็วเร็วเร็ว

ที่ตอนกำลังตั้งแถวรอกันเลย ใช่

เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกันนะเป็นยังไงบ้าง
อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวดูอีกทีนี่ฮะช่วงนี้นะ
ได้อยู่ได้อยู่ เห็นไหม โอ้โห อ่า

เห็นไหมฮะ ก็ตั้งแถวอยู่แป๊บนึงก็รถก็มาเลยนะครับ
เลยค่ะ เหตุการณ์นี้นะครับรถกระบะที่ชนเข้ามาเนี่ย
จักรยานยนต์พังเสียหายไปสิบเอ็ดคันความจริงในกลุ่มเขามียี่สิบกว่าคัน

สามสิบคนนะครับอ่า จักรยานยนต์เสียหายไปสิบเอ็ด คัน ได้อยู่ได้อยู่พอ อยู่พออยู่
มีผู้บาดเจ็บสิบสามคนอ่าแล้วก็สาหัสอีกห้าคน อ่า อืม
หลังจากชนเข้าไปแล้วก็เสียงชุลมุนวุ่นวายอย่างที่ท่านฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อ่าแต่มันก็อ่าไม่ได้จบเพียงแค่เรื่องของคดีอุบัติเหตุ
คนเจ็บคนสาหัสนำส่งโรงพยาบาลชดใช้ค่าเสียหาย
เพราะว่าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คนที่ขับรถกระบะไปชนกลุ่มจักรยานยนต์นะ
ชื่อว่านายโสพลเสียงสูงอายุสามสิบหกปี
เขาได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัว
เช้าวันนี้ฮะ โพสต์บอกว่า
หลังจากเกิดเหตุตัวเขาก็รับผิดชอบทุกอย่างนะ
แต่กลุ่มรถจักรยานยนต์ไม่ฟังอะไรเลย
ตอนเกิดเหตุมารุมทำร้ายเขากับภรรยาจนสลบไปเลย
นี่เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้รุมตีผมทำไม
ผมไม่ได้หนีไปไหน ใช่
แล้วก็เนี่ยโพสต์ให้เห็นว่าเนี่ยบาดผงบาดแผลเขาเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอุบัติเหตุที่กระบะชน
หรือว่าอะไรยังไงแต่เขาบอกว่าเขาถูกรุมทำร้าย

ภรรยาเขาด้วยนี่ฮะ
เราก็เลยติดต่อสอบถามไปยังนายโสพลคนขับรถกระบะนะครับ
เดี๋ยวเราจะฟังทางกลุ่มจักรยานยนต์ด้วยนะ
ทางกระบะเนี่ยนายโสพลบอกว่าเขากับภรรยาขับรถกระบะบรรทุกขิง
ออกมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งแต่หกโมงเย็นของวันที่ยี่สิบแปดธันวาคม
เพื่อนำไปส่งที่โรงงานในราชบุรี
เงื่อนไขของบริษัทขนส่ง
จะต้องใช้เวลาเดินทางถึงผู้รับไม่เกินสิบชั่วโมง
ตีสี่กว่าของยี่สิบเก้าธันวาคมช่วงเช้ามืดวันเกิดเหตุ

ก็ต้องเร่งขับรถทำเวลา
จนมาถึงจุดที่จักรยานยนต์เขากำลัง ต่อคิวจับกลุ่มกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ก็ไปเสียหลักพุ่งชนกลุ่มจักรยานยนต์
แต่ยืนยันว่าเขาไม่ได้หลับในนะ

รถกระบะพลิกตะแคงอยู่ที่หน้าปั๊มหลังจากเกิดเหตุ
เขากับภรรยาเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนัก

แล้วก็มีผู้ชายในกลุ่มรถจักรยานยนต์เดินเข้ามาหามากระชาก
มาต่อว่าที่เขาขับรถชนกลุ่มรถจักรยานยนต์
แล้วรุมทำร้ายเขา ซึ่งเขาก็พยายามบอกว่ารถเขามีประกัน

แต่กลุ่มคนขี่จักรยานยนต์ไม่ฟังเขาเลย
กรูเข้ามานับสิบคนกระโดดถีบและรุมทำร้ายเขา
ภรรยาต้องวิ่งเข้ามาห้ามยกมือไหว้ขอร้อง
แต่ก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงที่อยู่ในกลุ่มจักรยานยนต์
ดึงภรรยาของเขาออกไปแล้วก็รุมทำร้ายตัวเขาต่อ
รวมทั้งภรรยาเขาด้วย ที่ถูกทำร้ายจนสลบคาที่
เขาก็ได้ไปที่สพนครชัยศรีไปลงบันทึกประจำวันไปเคลียร์ประกันไปเรื่องของการรับผิดชอบชดใช้ต่าง
ส่วนกลุ่มรถจักรยานยนต์เนี่ย ยังไม่ได้แจ้งความเรื่องถูกทำร้ายร่างกาย
เนื่องจากตำรวจบอกให้ไกลเกลี่ยเรื่องคดีความอุบัติเหตุรถชนกันก่อน
นายโสพลบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพื่อเอามาประกอบสำนวนคดีเรื่องการถูกกลุ่มรถจักรยานยนต์ทำร้ายร่างกายหลังเกิดเหตุ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่หน้าปั๊มวันนี้กันหน่อยนะคะ
ร่องรอยของอุบัติเหตุทั้งการเฉียวชนฟุตปาดแตกเสียหาย
แล้วก็เสาไฟและป้ายของปั๊มที่ถูกกระบะชนยังคงอยู่ในสภาพเดิมคือล้มระเนระนาดแตกกระจายแบบนี้ค่ะ
กลุ่มรถจักรยานยนต์เขาก็เดินทางไปเยี่ยมเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครปฐมอีกสองคนครับสองคนนี้
อาการยังน่าเป็นห่วงอยู่เลยนะคะ
ยืนยันกับนักข่าวเราด้วยว่าไม่ได้ทำร้ายภรรยาคนขับรถกระบะเลย อืม ถ้าตรวจสอบจริงๆอะทางด้านซ้ายของฝั่งผู้โดยสารเนี่ยกระจกแตกกระจกแตกแตกทั้งบานเลยแล้ว ดูจากด้านในแล้วอะรอยผู้โดยสารเนี่ยไปหม่งกระจก แล้วที่คนขับ
ปากแตกเพราะว่าหนึ่งเลยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยดัดแปลง เพราะว่าถ้าเป็นพวงมาลัยเดิมๆปุ๊บจะมีถุงลมแอร์แบ็ก
แต่นี่เขาเปลี่ยนเอาเป็นพวงมาลัยแต่งแต่งซิ่งมา เลยไม่มีถุงลม อ๋อแต่งซิ่งมา
คนนี้แหละค่ะคือเป็นคนโพสต์คลิปวินาทีชนเป็นเจ้าของคลิปอะ

ใช่ค่ะเขายืนยันเลยว่ามีแค่ตัวเขาแล้วก็เพื่อนรวมทั้งหมดสามคนเท่านั้น
ที่เข้าไปรุมทำร้ายคนขับรถกระบะก็คือทำร้ายจริง
เขาบอกตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายหรอก
ตั้งใจจะเข้าไปถามคนขับกระบะว่า
ขับรถยังไงทำไมขับมาชนเพื่อนผมแบบนี้
คำตอบที่ได้คือง่วงแล้วไม่มีคำขอโทษ
เขาก็เลยโมโหเกิดอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็รุมทำร้ายกันเลยค่ะ
ผมยืนยันได้เลยว่าผมไม่ได้ทำ

ทุกคนยืนยันหมดว่าทุกคนทำโค้ชแค่คนขับ
ทำแค่คนขับคือเราทำแค่ว่าในมัน
มันด้วยความโมโหของทุกคนเห็นเพื่อนเราเจ็บ

คือเราก็ได้แค่ว่าทำลงไป
แล้ว พอหลังเกิดเหตุไงพี่
เขาก็ไม่มาสนใจเกี่ยวกับพวกผมเลย
พี่ลองสันนิษฐานนะว่าผมเห็นภาพของแฟนเขาแล้วล่ะ
คือถ้าผมรุมทำร้ายแฟนเขาจนสลบ

หมวกกระน็อกทุบซึ่งตอนนั้นโดนรถชนอะ

ผมวางหมวกกันน็อกทุกคนนะไม่มีใครใส่หมวกน็อกไปตรงนั้น
จังหวะที่โดนชนตอนนั้นคือหมวกกันน็อกพวกผมถอดหมด เพื่อที่จะ ถอดหมดเพื่อ
วิ่งไปช่วยทุกคนอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีใครใช้หมวกกันน็อกอะไรเลยนะพี่
อยากให้อยากให้กระแสตรงนี้นะให้เขามองประเด็นตรงที่ว่า
โดนโดนกระทำโดนชนโดนอะไรอย่างนี้
ยอมรับว่าทำร้ายร่างกายนายโสพลคนขับรถกระบะจริง
แต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่ไปรุมทำร้ายมีสามคนที่ไปทำร้าย
และไม่ได้ใช้หมวกกันน็อกฟาดหรือว่าตีอะไรด้วยเพราะว่าหมวกกันน็อกเขาหลุดหมดแล้ว
ถอดกันหมดแล้ว และไม่ได้ทำร้ายภรรยา ภรรยาที่ว่าถูกทำร้ายจนสลบไปด้วยเนี่ย
ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายภรรยาเราก็ฟังความให้ทั้งสองฝ่ายนะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางฝั่งของนายพระควัฒน์ฝั่งจักรยานยนต์เนี่ย
เขาบอกว่าเขามีคลิปภาพอยู่คลิปหนึ่งที่ยืนยันได้ว่าหลังเกิดเหตุ
แล้วภรรยาก็ของคนขับกระบะเขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรด้วยนะครับและตอนนี้เขาได้ภาพจากกล้องวงจรปิดจากปั๊มน้ำมันมาแล้ว
อ่าตรงเนี้ยเขาบอกว่าจะใช้เป็นหลักฐานทางคดีโอ้โหเนี่ย
เห็นเลย นี่ อันนี้ภาพจากในปั๊ม ซึ่งเขาบอกว่าเห็นตั้งแต่ ค่ะ
ตอนชนอืมจนหลังเกิดเหตุ ก็ยาวไปเลยดูได้เลยว่า
ทำร้ายใครอะไรยังไงแบบไหนกันบ้าง ซึ่งเขายืนยันว่า
ไม่ได้ไปแตะต้องอะไรภรรยาของคนขับรถกระบะเลย
เพราะฉะนั้นที่สลบไปหรือว่ามีร่องรอยการถูกทำร้ายในฝ่ายของภรรยาเนี่ย

แล้วหลังจากเกิดกรณีเกิดขึ้นทั้งอุบัติเหตุแล้วก็ดราม่าเรื่องทำร้ายร่างกาย
เขาพยายามติดต่อไปยังนายโสพลคนขับรถกระบะแล้ว
ติดต่อได้แต่ก็เบี่ยงเบนประเด็นตลอด
ไม่ยอมพูดเรื่องการชดใช้ค่าเสียหาย
ไม่ยอมพูดเรื่องเยียวยาคนบาดเจ็บอะไรยังไง
บอกแค่ว่าเดี๋ยวให้คุยกับทนายเดี๋ยวให้คุยกับทนาย

เราก็ไปตามทั้งสองฝ่ายมาให้แล้วครับ
เอาเป็นว่าทั้งสองฝั่งเขาให้ข้อมูลกันแบบนี้ในขณะนี้
สุดแล้วแท้แต่ก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่แล้วล่ะค่ะ
ที่จะเป็นคนไกล่เกลี่ยจัดการแล้วก็ตัดสินเรื่องราวทุกอย่างนะคะ